ความเมาเป็นเหตุทำให้ลุงคนนี้ก่อเหตุแบบนี้ฮะ
คือลุงปั่นจักรยานไปทั่วเมืองร้อยเอ็ดนะ

ที่ตรงนั้นก็มีมอเตอร์ไซค์ของชาวบ้านเขาจอดอยู่
ท้ายที่สุดลุงถูกจับได้
เจ้าตัวรีบก้มกราบขอโทษเลยนะฮะ
ให้คุณผู้ชมไปดูคลิปจากกล้องวงจรปิดกันด้วยนะครับ
โอ้โหไม่รู้เอาขวานไปจามรถของคนอื่นเขาทำไมนะฮะ
กล้องวงจรปิดบันทึกภาพไว้ชัดเจนนะฮะ
ลุงคนนี้ท่าทางก็คล้ายกับคนเมาเหล้าแล้วฮะ
ขวานเดินปรีมาจามรถจักรยานยนต์ที่จอดอยู่หน้าร้านขายของชำ
หลายต่อหลายครั้งเหมือนจะฟันคอรถให้ขาดเลยแบบนี้นะฮะ

ถีบรถจักรยานยนต์ของเขาจนล้ม
แล้วก็ขวานจามซ้ำเข้าไปเรื่อย
คุณดูสิโอ้โหคุณลุงไปถีบเขาแล้ว
ถีบรถเขาละแล้วขวานมาอีกจามเลยนะฮะ
ส่วนรถจักรยานของตัวเองเนี่ยก็ล้มเหมือนกัน นี่คุณลุงเนี่ยเขาเรียกว่าจามปิดท้าย ค่ะ
เอาขวานไปจำมอเตอร์ไซค์เขาปิดท้ายก่อนที่ตัวเองจะขี่รถจักรยาน

เหตุการณ์เกิดขึ้นบริเวณปากซอยรอบเมืองซอยห้าถนนรอบเมือง

หลังเกิดเหตุเจ้าของรถจักรยานยนต์

โทรศัพท์แจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบทันทีนะฮะ
แล้วก็ดูภาพจากกล้องวงจรปิดเธอก็เล่าให้ฟังแม่

เธอไม่เคยรู้จักลุงคนนี้ไม่เคยมีปัญหามาก่อนนะฮะ
แต่จู่ชายคนนี้เอะอะโวยวาย
และเขาใช้ขวานจามรถของเธอตามที่เห็นในคลิปล่ะค่ะ

ชาวบ้านก็พาตำรวจสายตรวจไปที่บ้านของผู้ก่อเหตุนะครับ
เพราะเห็นหน้าชัดเจนแล้วรู้ว่าคุณลุงคนนี้อยู่ตรงไหน
บ้านผู้ก่อเหตุอยู่ในเขตเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดนะครับ
เพราะว่าบ้านถูกปิดล็อกไว้ไม่มีคนอยู่
แต่จู่ชายผู้ก่อเหตุคุณลุงคนนั้น
เดินโซเซมาเลยคุณ

ในมือถือขวดเหล้าขาวสี่สิบดีกรี
มีถุงขนมขบเคี้ยวแหมเป็นกับแก้ม
แล้วก็เดินมาพบตำรวจแบบนี้นะฮะ
ตำรวจแสดงตัวเข้าจับกลุ่ม

ลุงคนนี้ยอมรับว่าผมเนี่ยไปไม่ยอมรับคุณ
ไม่ยอมรับนะว่าผมไปก่อเหตุมา
ยังบอกตำรวจว่าคุณตำรวจโกหกผม
คุณตำรวจปรักปรำผม
ตำรวจเลยบอกว่านี่ลุง
เถียงไม่ได้นะลุงเถียงไม่ขึ้นนะ
เพราะว่าตำรวจได้ภาพจากกล้องวงจรปิดบันทึกภาพไว้ได้ทั้งหมดแล้ว
ลุงอยากดูไหมนี่ไงพฤติกรรมของลุงเป็นแบบนี้
สุดท้ายถามว่าลุงยอมจำนวนไหม

ก้มกราบตำรวจหลายครั้ง
เพื่อขอโทษอย่าเอาผิดผมอย่าเอาผิดผมนะฮะ ผู้เสียหายพูดเจ้าต้องไปขอโทษผู้เสียหายพูด ผมกราบตีน ขึ้นดึงแมสขึ้น เออ ก็มีแมสบ่เอาแมสมาใส่ ใส่แมสใส่แมส ดึงแมสขึ้น เจ้าเป็นหยังก็ได้ไปทุบรถเขา ทุบรถผู้ใดครับ เออเดี๋ยวลาจังไปแจ้งความนะ บ่ได้ทุบเป็นบ่นี่บ่อยู่

โอ้เจ้านี่เนาะไปทุบรถเขา

ลุงเองก็ยังมีอาการมึนเมาพูดจาวกวนฮะ
ต้องรอให้ส่างเมาแล้วก็สอบสวนเพิ่มเติมนะครับ
ส่วนเจ้าของรถจักรยานยนต์ที่ถูก
ลุงเอาขวานฟันก็เข้าแจ้งความ
เพื่อเรียกร้องค่าเสียหายจากตัวคุณลุงแล้วนะฮะ
ไม่รู้ไปโมโหอะไรรถจักรยานยนต์เขานะ